คุณผู้ชมคะทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราเกาะติดอย่างต่อเนื่องนะคะ
หลังจากมีผู้ใช้เฟซบุ๊คที่ชื่อว่าชุตินันทาสกุลเขาโพสต์เป็นอุทาหรณ์เตือนใจ
ว่าเขาเนี่ยติดยาคลายกล้ามเนื้อแก้ปวดทรามาดอลซึ่งเป็นยาเขียวเหลือง
เขานำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ของยาคือแทนที่จะนำไปแก้ปวดเขาใช้เกินขนาด
แล้วก็สนุกสนานกันนะคะวิธีการของเขาบางทีเขาเอาไปผสมกับยาแก้ไอ
เอาไปผสมกับพวกน้ำหวานอะไรแบบนี้ผสมให้มันกลายเป็นยาเสพติดอะ
ทีมข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่นะคะ
ก็ไปดูความคืบหน้าของอาการของเขาหน่อย
ที่เขาบอกว่าพอเขาติดสารเสพติดในลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ย
เขาไม่ต่างจากผักเขาใช้คำนี้จริง

แขนขาลีบเข้าห้องน้ำเองก็ไม่ได้นะคะ
ซึ่งทีมข่าวของเราก็เลยไปตีแผลเรื่องนี้นะคะ

ที่เขาโพสต์ภาพแล้วเขาก็เตือนเป็นอุทาหรณ์เนี่ยค่ะ
คือเราส่งทีมข่าวรายการรถปลดทุกข์ของเราไปนะคะคุณผู้ชมค่ะ
พอไปถึงที่บ้านเนี่ยทีมข่าวของเราเล่าให้ฟังว่า

เพราะว่าน้องคนนี้ค่ะอายุ สิบเก้า
ร่างกายไม่ต่างจากผัก

แขนขาลีบไม่มีแรงเข้าห้องน้ำเองก็ไม่ได้
แต่ยังมีสติคุยได้ค่ะ
พอคุยกับทีมข่าวของเราพอที่จะรู้เรื่อง
น้องเขาเล่าให้ฟังบอกว่าคือตัวเองเนี่ย

เพราะความคึกขนองจริง
ไปเชื่อเพื่อนเพื่อนชวน
พอกินเข้าไปแล้วเนี่ยน้องเขาบอกเลยว่ามันสนุกอะ
มันเมามันเคลิ้มมันมีความสุข
ตอนแรกไม่ติดนะแต่หลังจากนั้นพอกินไปกินมา
มันชักจะติดวันหนึ่งเนี่ยเป็นสิบเมตร
บางวันยี่สิบเมตร
แล้วกินต่อเนื่องมาสองปี
จนน้องต้องอยู่ในสภาพแบบนี้
ลองฟังเสียงน้องพูดสักนิดหนึ่งนะคะ
คือน้องเขาพอจะพูดได้บ้างนิดหน่อยนะคะ

พอลงพื้นที่ไปอ๋อจริงอะ มันคือเรื่องจริง เจอแบบนี้จริงๆ

ริงเราก็เลยส่งทีมข่าวไปเพิ่มเติมเป็นทีมข่าวเฉพาะกิจของเรานะคะ
ทีมข่าวนักสืบของเรานี่แหละไปเจอร้านขายยาคุณผู้ชม
เห็นร้านขายยาที่เขาลักลอบขายยาประเภทนี้อยู่
มีการแจ้งเบาะแสบอกว่าเนี่ยเขาขายจริงเราก็เลยลองล่อซื้อดูนะคะ
เป็นร้านแถวแถวรามคำแหงคือเราได้มีแหล่งข่าวแหละ
แจ้งมาว่าเขาขายให้แล้วก็เป็นร้านที่อยู่หลังมหาวิทยาลัยด้วย

ทีมข่าวของเราก็เลยไปขอซื้อ
ซึ่งเขาไม่ได้ขายให้ใครแบบสุ่มสี่สุ่มห้านะ
ไม่ใช่คุณเดินไปแล้วคุณซื้อได้นะ
คนขายเขาดูเขาดูหน้าค่าตาเขาชวนคุย
เดี๋ยวลองไปฟังกันหน่อยว่าทีมข่าวของเราคุยยังไง

เป็นชุด ไม่ขายเป็นชุดเหรอ ไม่ได้ขายเป็นชุด แคปหนูก็แพงด้วยสิบแบงค์ห้าสิบ สิบไปห้าสิบ เดี๋ยวพี่ขอดูหน่อย ใช่อย่างเดียวกันไหมเนี่ย
เป็นชุด ร้านหนูไม่ได้ขายเป็นชุดร้านหนูขายอันเนี้ย ห้าสิบบาท อันนี้ร้อยห้าสิบ อ่าโปรเป็นชุด

จริงแล้วเนี่ยหลายคนเคยเห็นนะคะยาแบบนี้
คือหลายคนบอกว่าเอ๊ะเหมือนจะเคยกินนะตามแพทย์สั่งอะไรแบบนี้
เพราะมันเป็นยาแก้ปวดที่มันใช้ในการรักษาโรคจริง
และยาแก้ไอก็ลองซื้อมาเป็นชุดเขาขายแบบนี้

ชุดแบบนี้เขียวเหลืองสิบ เมตร โอ้โฮ
ยาแก้ไอหนึ่งขวดแต่ถ้าเป็นชุดเนี่ยเขาจะรวมมาเป็นแบบนี้เลย

มันขายเป็นชุดได้ยังไงอะ ชุดหนึ่งเนี่ยสองร้อยนะคุณผู้ชมนะอืมเพราะ
เม็ดยาแก้ไอสองขวดเดี๋ยวฉันลองเปิดดูแล้ว
เมื่อสักครู่เขาบอกว่าขายสิบเม็ดห้าสิบบาท
ติดยี่ห้อไว้นะต้องขออภัยแล้วก็ลองเปิดลองดมดูมันก็

อะ เนี่ยยาน้ำน้ำ

แต่แต่เด็กวัยรุ่นเขาทำอย่างนี้

แต่เตือนแล้วก็อยากจะให้พ่อแม่ผู้ปกครองระวัง
ถ้าเห็นยาแบบนี้ในบ้าน
เห็นลักษณะแบบนี้คือมันเสี่ยงแล้ว

ใช่ ยาแก้ ไอก็ด้วยถ้ามัน มีเนี่ยแปลกๆมาเป็นชุดแบบเนี้ย ทำไมต้องขายเป็นชุด เห็นได้ง่ายด้วย สังเกตต้อง สังเกตเออ

ทีมข่าวของเราเลยตามต่อนะ
แถวนั้นสนามราชมังคลากีฬาสถาน
อืมวัยรุ่นเยาวชน โอ้เยอะแยะเลย ใช่
มีเลยกลุ่มเป็นแบบใส่ชุดนักศึกษาเลยคุณผู้ชม
เขาจับกลุ่มกันมีน้ำอัดลมมีขวดยา
แล้วเขาก็หัวเราะกันสนุกสนาน
คึกคักแบบคล้าย ดูเพลินดูเพลิน
ใช่เนี่ยค่ะคล้ายเมา

วัยรุ่นเขาใช้วิธีนำยาเขียวเหลืองนี่แหละ

บางทีก็ผสมน้ำอัดลมผสมเครื่องดื่มที่หวาน
กินเข้าไปเขาจะเคลิ้มมึนเมาคล้ายสารเสพติด

เราไม่ได้แนะนำหรือบอกสูตรยาเสพติดนะคะ
แต่เราอยากจะสะท้อนไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง

ขายเป็นชุดแบบนี้ปล่อยมาได้ยังไง
คือมันมีเจตนาที่ไม่ใช่ไปแก้ไอไปแก้ปวดกันแล้วล่ะ

ร้านขายยาแบบนี้คนขายคือเพศรัชกรใช่ไหม?

แล้วคุณขายได้ยังไงแบบนี้
เพราะดูแล้วไม่น่าเป็นกลุ่มอาการเดียวกัน
นึกออกไหมคะ ดังนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองค่ะ
ถ้าเจอยาแบบนี้ในบ้าน
ดังนั้นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูหน่อยดีไหมคะ
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาแบบนี้ค่ะ
ข้อมูลเกี่ยวกับกฎหมายนะเรื่องของการขายยานะคะ
เริ่มแบบนี้เพศรัชกรเองต้องมีจัญญบัน ในการขายยาอืม
ขายได้เฉพาะหนึ่งคนที่มีใบสัญญาจากแพทย์เท่านั้น
ต้องไม่เกินยี่สิบเมตรเขาก็เลยเลี่ยงไงขายยี่สิบเนี่ย

ต้องขายให้กับผู้ซื้อที่อายุไม่ต่ำกว่าสิบเจ็ดปีเท่านั้น
เพราะยาตัวนี้มันมีอาการข้างเคียงอารมณ์จะแปรปรวน
มึนงงจะเคลิ้มจะเฉื่อยชา
ที่สำคัญถ้าได้รับยาเกินขนาดรูม่านตาจะหด
ระบบหัวใจและหลอดเลือดทำงานล้มเหลวจะเกิดอาการชัก
ระบบการหายใจก็จะทำงานช้าลงอาจถึงขั้นเสียชีวิต
ซึ่งทีมข่าวของเรานำข้อมูลเหล่านี้เนี่ย
ไปคุยกับสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาด้วยนะคะ
คือไปถามเลยว่าเนี่ยเรามีหลักฐานแบบนี้ไปจับได้ไหม
เราไปล่อซื้อแล้วเนี่ยคุณไปจับเลยได้หรือเปล่า
ร้านที่ขายยาเป็นชุดแบบนี้
คือทีมข่าวของเราก็เคยไปล่อซื้อยาแก้ไอแบบนี้มาแล้วด้วยนะ

คราวนั้นทีมข่าวของเราซื้อยาแก้ไอ
คนขายขายให้เป็นโหลก็ขาย
คือมันเกินไปนะปกติแล้วยาไม่มีใครซื้อ
เขากำหนดเอาไว้นะเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่า
มันมีคนนำไปใช้ผิดประเภทเขาจะกำหนดปริมาณในการขายเอาไว้เลย

ช่วงนั้นนี่เห็นมีแบบล่อซื้อเป็นกล่องรังสีน้ำตาลเลย
เนี่ยค่ะที่เราเคยไปล่อซื้อเนี่ยค่ะเป็นภาพเก่านะคะ

แต่คุณผู้ชมเราก็ประสานไปนะ
กับทางเจ้าหน้าที่ทางปกครองเนี่ยนะคะ

ฝ่ายปกครองเขาบอกว่าเขามีอำนาจแค่การจับกลุ่มเท่านั้น
ส่วนการตรวจสอบเป็นอำนาจของหน่วยงานที่ดูแลเรื่องยา
ปรากฏว่าพอประสานไปเนี่ยนะคะ
ข่าวรั่วร้านขายยาเขาปิดเลย

ข่าวรั่วพอประสานปุ๊บปิดปั๊บทันทีเลยอะ

เนี่ยค่ะไม่อยากจะให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
แล้วก็มีอุทาหรณ์จากน้องเมื่อสักครู่นี้แล้ว
ว่าผลเสียของมันคืออะไรนะคะ
ย้ำกันชัดๆเลยนะคะว่า
ยาทุกตัวมีประโยชน์เพราะเป็นยารักษาโรค
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ใช้เกินขนาดและผิดวัตถุประสงค์
สภาพก็เหมือนน้องคนเมื่อสักครู่นี้จริงๆคือ

ใช่ค่ะ แล้วบางคนถึงขั้นเอาชีวิตไปทิ้งกับเม็ดเล็กแค่อย่างนี้ค่ะ
อันตรายจริงคุณผู้ชมคะเรามาเตือน
ไม่ได้มาแนะนำสูตรเป็นตัวอย่างอะไรมาเตือนภัยกันจริง